ที่นครปฐมนะครับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนี่ก็โอ้โหทุกผู้ชมครับ
กลุ่มวัยรุ่น สิบสาม คนนะใช้มีดหัวตัดเนี่ยไล่ทำร้ายคู่อรินะฮะคาดว่าเป็นคู่อริต่างสถาบันนะครับ
ที่เขามาคนเดียวนะฮะ ถูกฟันเข้าไปเนี่ยมือหวิดขาดนะครับเย็บไปสามสิบกว่าเข็ม
นี่ปั๊มน้ำมันนะครับเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุไหมฮะขี่จักรยานยนต์มากันเนี่ยห้าคันสิบสามคนนะครับ
แล้วในปั๊มจะมีเด็กช่างอยู่คนนึงนะครับ มาคนเดียว แล้วเขาเจอพวกนี้เข้า
ก็ต้องพยายามวิ่งหนีตาย นี่พอเจอแล้วนี่ใส่เขาเลยนะฮะมีกระโดดถีบด้วยนี่ ชกด้วย
มีคนนึงเอามีดหัวตัดมาด้วยมาฟันเขา นี่นะฮะแล้วก็มีดเห็นไหมฮะมีดคนนั้นถือมีดอยู่
คนที่ถูกไล่ทำร้ายก็พยายามวิ่งหนีนะฮะ ส่วนพนักงานปั๊มหรือว่าคนอื่นที่เขามาเติมน้ำมันเขาก็แตกตื่นกันหมด ค่ะ
นี่เห็นไหมโอ้โหดูมันกลัวอะไรที่ไหน
ไหมฮะกลางวันแสกเลยครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ย ก็พากันขึ้นจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่หลบหนีไป อ่าคนเจ็บก็นี่เก็บเอาวงอาวุธ
แล้วก็ ขึ้นรถหลบหนีไปกัน คนเจ็บก็ถูกนำตัว
ส่งโรงพยาบาลนะครับเย็บไปสามสิบกว่าเข็ม
มือหวิดขาดนะฮะ ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ช่วงบ่ายนะครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ล่าสุดสพสามควายเผือกเจ้าของพื้นที่
หลังได้รับแจ้งเหตุนะครับนี่ไปติดตามตรวจสอบจากภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ
แล้วก็ไปตามตัวมาได้เจ็ดคน อายุยังเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลย
นี่ฮะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับ ของกลางเนี่ยจักรยานยนต์ยึดมาได้สี่คัน
แล้วก็มีดหัวตัดอีกหนึ่งเล่ม ก็คุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าก่อนจะก่อเหตุเมื่อวานนี้รวมตัวกันอยู่
ขี่จักรยานยนต์กันอยู่ห้าคัน เพื่อจะมาเติมน้ำมันที่ปั๊มเกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วก็ไปเจอทางฝั่งของคนเจ็บเป็นเด็กนักเรียนช่างสถาบันคู่อริ
มีการตะโกนพูดจาท้าทายกันก็เลยบุกเข้าไปรุมทำร้ายเขา
นี่ผู้ก่อเหตุอ้างแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้มาเจ็ดคนนะฮะแต่สิบสามคน
รู้หมดแล้วมีใครบ้างเหลืออีกหกคนยังหลบหนีอยู่
เดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดี จากการสอบปากคำตำรวจ
ปักใจเชื่อนะครับ ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุจะบอกว่าเป็นเรื่องของคู่อริ
ต่างสถาบันเพราะตรวจสอบแล้วไอ้สิบสามคนนี้
ไม่ได้เรียนหนังสือค่ะแล้วจะไปต่างสถาบันไหนอะไรยังไง
พฤติกรรมของพวกนี้ก็คือชอบตระเวนนะฮะรวมตัวกันตระเวนก่อเหตุ
เวลาหลังเลิกเรียนเนี่ยจะไปแล้วช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
แล้วไปเจอเด็กนักเรียนช่างที่ไหนเนี่ยจะไปทำร้ายเขา
เพื่อจะไปดักไถเอาพวกหัวเข็มขัดเสื้อช็อปหรือไม่ก็เข็มกลัดของวิทยาลัยของเขา ขณะนี้ก็แจ้งฝ่ายสืบสวนนะครับไล่กล้องวงจรปิดสามารถรู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีได้แล้วบางส่วนนะครับจะเร่งรัดดำเนินคดีให้ครบทุกคนนะครับ เขาบอกไหมคะว่าสาเหตุเพราะอะไรถึงไล่ฟันกันขนาดนี้ สาเหตุนะครับส่วนมากก็จะอ้าง
ว่ากวนกันไปกวนกันมาแต่แนวทางที่จากการทำงานของเรานะครับส่วนมากก็จะเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์
ต้องการเข็มขัดต้องการเสื้อช็อปอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
ส่วนอาจารย์ของน้องที่บาดเจ็บนะครับวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมนะครับ
วันนี้ก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับ
บอกว่าลูกศิษย์เนี่ยบาดเจ็บต้องเย็บสามสิบเข็มนะครับ
โดนฟันเข้าไปที่มือข้างหนึ่ง มือหวิดจะขาดนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะเดี๋ยวอาการดีขึ้น
จะมาให้ปากคำกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีกับคนก่อเหตุต่อไป